มาต่อกันที่นักร้องหนุ่มกันบ้างดีกว่าค่ะนักร้องลูกทุ่งหนุ่มเดี๋ยวนี้เนี่ย
จากหน้าตาดีแล้วต้องบอกว่าลีลามันต้องเด็ดด้วยไม่ได้นะ
คือร้องเพลงอย่างเดียวไม่ได้เดี๋ยวนี้ลีลามันต้องดีด้วย
เพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวโดนรุ่นน้องแซงหน้าเอา
วันนี้เรารวบตึงมาฝากคุณผู้ชมค่ะคนแรกนี่เลยหนุ่มนุ๊กธนดลนะจ๊ะ

วันนี้เราจะไม่พูดถึงประเด็นดราม่าแต่เราจะมาพูดถึงเรื่องลีลาของเขาค่ะ
คือนุ๊กธนดลคนโก้โก้ไม่โก้ก็ดูจากท่าเต้นเอาเลยจ้ะ
วันดีคืนดีก็ไปเรียกพ่อแม่พี่น้องรวมไปถึงคู่จิ้นอย่างป้ายปายโอเรโอมาโยกไปด้วยกัน
เรียกว่าถ้าได้ยินเพลงนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่นั้นเตรียมออกสเต็ปกันได้เลย
ซ้อมเองที่บ้านไม่เท่าไหร่แต่พอขึ้นเวทีเท่านั้นคุณผู้ชมโอ้โห

พี่แจ๊คเป็นไงเอวเขาลีลาเขา เมาเอว

คุณผู้ชมจัดต่อไปเลยนะคะมาโยกกันต่อกับคุณเบิ้ลปฐุมราช

เขาเบิ้ลตลอดนะคะไม่ใช่แค่ลอตเตอรี่
ผู้ชมต้องบอกว่าเบิ้ลตามเขาไปเลยละกัน

หนุ่มเบิ้ลเขาก็ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะนี่ โยก ชอบ เขามาก
และเมื่อถึงเวลาต้องขึ้นเวทีแน่นอนนะคะ
จัดไปเลยสิคะพี่แบบเน้นนะคะ
เดี๋ยวไปชมลีลาโยกของเบิ้ลปฐุมราชกันหน่อยค่ะ
เสียงแม่ห้างในผับ สเต็ปสอง สเต็ปกินเหล้าแต่ไม่มีเพื่อน สเต็ปสามสเต็ปแม่ห้างกินเหล้าเมาและมีเพื่อนด้วยโดน
สเต็ปสี่สเต็ปพับปิดเฮ้ยจิกจ้า
คุณผู้ชมเป็นสเต็ปไหนกันบ้างตอบตัวเองหน้าจอไทยรัฐเดี๋ยวนี้
หลายคนบอกไปไม่ถึงสเต็ปสุดท้ายสักที

แต่เราเอาอันที่สามนี่แหละค่ะมีเพื่อนมาด้วย
สนุกสนานกันไปนะคุณผู้ชมนะปิดท้ายกันที่แซคชุมแพรหน่อยดีกว่า
อย่าคิดนะคะว่าคนนี้เต้นไม่เก่งคอเต่าเล้าใจนะจ๊ะ
ยืนหนึ่งยืนคนเดียวเลยเพราะว่าไม่มีใครกล้ายืนด้วย
แต่ละท่าของคุณแซคชุมแพรเขาแซคไม่อายคุณขางานนี้แต่ใครอายเพื่อนอายค่ะแล้ว
หน้านี่นะคะทะเลนส์ทะลึ่งสุดเลยเดี๋ยวจะให้ชมลีลาของหนุ่มคนนี้กันหน่อยจ้า
กันเถอะครับ อยากซ้ายงามๆแล้วโยกขวา จะเด้าไปข้างหน้าหรือจะเด้งหลัง แยกซ้ายแยกขวาก็ได้ เนี่ยเต้นอย่างเงี้ยเพื่อนก็อายอยู่นะ เพื่อนไม่รู้จะเอาอะไรไปสู้เออ
แต่เขาเอวเด้งเอวดีมากนะชอบฉายาเขาเมื่อกี้มากเลยอะไรนะคอเต่า
เขาชอบใส่เสื้อคอเต่าไง ไม่แต่ว่าล่าสุดนางไม่ใส่คอเต่าแล้วนะ ร้อนขนาดนี้ใส่ก็โอ้โห
ไม่แน่นะคุณผู้ชม ไม่หรอกเออน้องน่ารักนะคะ พี่แจ๊คไปแซวเขาบ่อยไงเขา